เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราพูดถึงกันบ่อยนะคะ
มีคนร้องเรียนมาคุณผู้ชมเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ไปเที่ยวหาดแถวบางเสร่ที่ชลบุรีค่ะครับ
ไปซื้อไก่ย่างถูกเผามาสามไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
ปกติแล้วคุณผู้ชมทานกันเท่าไหร่คะ
แต่คนนี้เขาบอกว่าไก่ย่างสามไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
แม่ค้าคิดเก้าสิบบาทคือสำหรับบางคนเก้าสิบบาทมันปกติ
แต่สำหรับเธอคนนี้เธอบอกว่าไม่ปกติค่ะ
มันแพงเกินไปหรือเปล่าก็เลยออกมาตั้งคำถามแบบนี้นะคะ
คนที่แชร์เรื่องราวเนี่ยก็คือเพจนี้ค่ะ
นี่ค่ะภาพแบบนี้คุณเห็นไหมนั่นน่ะปีกไก่ย่างแบบนั้นกับตูดไก่ไม้เล็ก
ไม้เล็กมากนี่แหละคือตั้งคำถามว่าเออมันแพงเกินไปหรือเปล่านะคะ
ไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อข้าวเหนียวนั้นห่อยี่สิบนะคุณ
ส่วนปีกไก่อะปีกละยี่สิบห้าตูดไก่ยี่สิบบาทอ้าวแต่ทำไมแปดสิบบาทอะ
เออเออทำไมอะ ปรากฏว่าแม่ค้าบอกว่าคิดราคาผิดเอาเอาต้นเรื่องก่อนนะคะ
ผิดเองที่ไม่ถามราคาก่อนทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบบาทเฉพาะข้าวเหนียวยี่สิบบาท
คนแชร์ต่อเยอะมากล่าสุดคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากอะนะคะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบที่ชลบุรีเลย
ไปกันเลยนะคะไปตรวจสอบข้อได้จริงว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ไปเจอกับคุณวีระภูลกระจ่างเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลบางเสร่นะคะ
เมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับเรานี่แหละไปเจอจริงจริงนะคะ
พ่วงข้างขายส้มตำไก่ย่าง จอดอยู่บริเวณริมชายหาดร้านเนี้ย
ไปเจอคนที่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของร้านเนี่ย
ชื่อว่าป้าพรเพลสารทัศน์อายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
หลังจากนั้นแล้วนักข่าวเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ย
ก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ค่ะป้าพรเพล
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบใบอนุญาตหน่อย
ว่ามีใบอนุญาตขายของหรือเปล่าคุณป้าก็มีนะคะ
บอกว่าได้มีการขออนุญาตขายของในพื้นที่สาธารณะอย่างถูกต้อง
ทีนี้ป้าพรเพลแกว่าไงแกเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวานคนมาเที่ยวหาดบางเสร่เยอะมาก
ก็เลยจ้างเพื่อนเนี่ยมาช่วยขายของที่ร้าน ครับ
แล้วคนก็มาซื้อเยอะลูกค้าก็เยอะนึกออกไหม
ทีนี้เนี่ยประเด็นอยู่ตรงที่ว่าตอนที่จ้างเพื่อนมาขายเนี่ย
เพื่อนป้าแกคิดเงินผิดไปคิดเกินไปสิบบาท
ที่ที่ฉันคำนวณให้ฟังเมื่อกี้นะคะ อ่า
จากแปดสิบบาทเป็นเก้าสิบบาทลูกค้าซื้ออะไรบ้าง
เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะปีกไก่สองไม้
ราคาไม้ละยี่สิบห้าบาทก็เป็นห้าสิบทดไว้ในใจนะ ครับ
บวกกับตูดไก่อีกหนึ่งไม้ยี่สิบเป็นเจ็ดสิบบาทถูกไหมคะ
ข้าวเหนียวเนี่ยสิบบาทแปดสิบแล้วทำไมคิดเก้าสิบ
ก็คิดเงินผิดไปสิบบาทไง แต่ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้อีกค่ะ ครับ
คุณผู้ชมป้าบอกว่าพยายามวิ่งไปแล้วนะ
พยายามจะไปคืนเงินที่เกินมาแต่รถเนี่ยมันออกไปแล้ว
ซึ่งป้าบอกว่าเป็นคนไทยด้วยกันไม่น่าจะมาดราม่าแบบนี้เลย
คิดเงินเกินไปสิบบาทเองแหมก็มาบอกมากล่าวกันได้นะ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการว่ากล่าวตักเตือน
ป้าพรเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกับเน้นย้ำให้พ่อค้าแม่ขายทุกคนเนี่ย
คือเวลาจะขายของต้องมีการแจ้งราคาให้กับลูกค้า
ต้องมีการติดแผ่นป้ายแจ้งราคาทุกเมนูให้ชัดเจนให้เรียบร้อย
แล้วส่วนตัวลูกค้าเองก็ต้องมีการสอบถามราคาให้ชัดก่อน
ใครที่ไม่ทำตามกฎระเบียบนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะมีการยึดใบอนุญาตขายในเขตเทศบาล
เพื่อรักษาภาพลักษณ์การท่องเที่ยวแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับนักท่องเที่ยว
ที่มาเที่ยวในพื้นที่ด้วยนะคะนี่ใบอนุญาต
เอาจริงนะตอนที่ผมไปเมื่อวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมา

นะฮะก็แค่ขับรถผ่านเออมันก็น่าทานดีอะไรแบบนี้นะครับนะก็ถามถ่ายกันไปคุณป้ากี่บาทถามให้ดีก่อนเนาะถ้าเราพอใจก็ซื้อ